คุณผู้ชมยังอยู่ที่เรื่องราวของการไหว้พระขอพร

ตามติดนะคะคุณก๊อตจิรพัฒน์ค่ะเจ้าของเพลงพันปีที่รอคอย
เรานำเสนอข่าวความปังของเขามายาวนานมากนะคะ
อย่างวันก่อนหน้านี้นะคะเขาก็เพิ่งทำบุญวันเกิดไป
แล้วก็จัดพิธีทำบุญใหญ่ไปเลยค่ะ
ตามภาพที่เห็นนะคะวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมาค่ะ
น้องก๊อตเนี่ยเพิ่งจะทำบุญวันเกิดนะคะ
ด้วยการทำบุญโรงทานถวายเงินสามแสนกว่าบาทค่ะ
เพื่อปรับปรุงแล้วก็สร้างสะพานใหม่ขึ้น
เพราะว่าที่เขาไปไหว้บ่อยคุณผู้ชมมันผูกพังไง
ก็คนจะได้ไปไหว้เพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
รวมไปถึงนะคะก็ได้ไปขอพรต่อที่องค์พระธาตุพนมค่ะ
ให้ช่วยปกปักรักษาให้ตนเองแล้วก็แฟนคลับพ้นอันตรายทั้งปวงค่ะ
งานนี้นะคะน้องรถเบ้นของเราก็ทักไปถามค่ะ
พี่ขามีตัวเลขไหมคะ

พี่ครับที่องค์พระธาตุพนมผมไม่มีตัวเลขนะครับ
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะเพราะว่าน้องก๊อตเนี่ยเดินทางกลับมาที่บ้านนะคะ
แล้วก็กลับมาไหว้พระขอพรพ่อปู่พญานาค
ที่นำท่านมาประทับไว้ที่บ้านตามภาพที่เห็นเลยค่ะ
เป็นแบบนี้เลยนะคะเอามาตั้งไว้แล้วก็เป็นน้ำผู้นะคะคุณผู้ชม

เลขเด็ดสุดปังที่คุณก๊อตจิรพัฒน์เขาเอามาฝากบันเทิงไทยรัฐเฉพาะโดยตรงเลย
คือเลขอะไรไปชมคลิปเลยค่ะ
เจ็ด เก้า แต่ว่าตามทูปที่เห็นเนี่ยนะคะเลขห้าตรงหัวมันหายไง
บางคนก็แบบเอ๊ะหรือเป็นห้าเจ็ดศูนย์หรือห้าเจ็ด
นี่แต่จะบอกพี่แจ๊คห้าเจ็ดเก้าใช่ไหม

ห้าเจ็ดหก เลขเก้าเลขหกมันตัวเดียวกันนะ ใช่ เออันนี้พูดไปแล้วขนลุก

ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ